เมืองไทยวันนี้ดิฉันจะพาดหัวว่าอะไรดี
นายกฉุนนายกบนนายกโอดหรือว่านายกโวย
คือเมื่อวันก่อนนายกพูดกลางเวทีบาธคาถานะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องปลูกผักชีในค่ายทหาร

ทีนี้ต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยหน่อยค่ะ
ว่าเอ๊ะที่มีการเอาคำพูดนี้ไปเนี่ย
มันเกิดจากการบิดเบือนหรือนายกพูดไม่เคลียร์เอง
เดี๋ยวถามอาจารย์สุภาพนะคะอาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะ

สวัสดีครับคุณ น้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายกบ่นและตัดพ้อเรื่องนี้ นายกบ่นและตัดพ้อเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วครับว่า
พูดอะไรออกไปก็ถูกบิดเบือน ทำให้สังคมเข้าใจผิด
วันนี้ก็เลยมีวิเคราะห์ว่าบิ๊กตู่โวย ถูกสังคมบิดเบือน
นายกครวน โดนข่าวบิดเบือน ทั้งเรื่องที่ให้ทหารปลูกผักชีทดแทนในช่วงที่ผักชีราคาแพง
ทั้งเรื่องให้รถทหารออกมาวิ่งขนส่งแทนรถบรรทุกที่เขาจะหยุดเขาประท้วงเรื่องน้ำมัน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่ว่า นายกบอกว่ามันทำให้สังคมเข้าใจผิด
ประชาชนเข้าใจผิด แล้วสุดท้ายก็ต้องคอยตามแก้กัน
ทั้งตามแก้เองและให้ทีมงานตามแก้ให้ ฉะนั้นวันนี้ขอขีดเส้นใต้เรื่องนี้หน่อยเถอะ
ว่า ตกลงเนี่ย ต้นเหตุมันอยู่ตรงไหน นายกพูดไม่เคลียร์ หรือ ถูกนำไปบิดเบือน
เรื่องที่หนึ่ง ถูกบิดเบือนอาจจะมีจริง
จากคนที่อยู่คนละฝั่งกับนายก แล้วทำให้เห็นว่าคำพูดของนายกเนี่ย
นายกเหมือนตัวตลก แล้วก็เอาไปกระแนะกระแหน ส่งกันในโลกออนไลน์เยอะแยะไปหมด
อันนั้นน่ะมี แต่ว่าประเด็นหลักคือ ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะบิดเบือน
แต่เอาคำพูดของนายกไปวิเคราะห์ วิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าที่นายกพูดเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติมันแปลก
มันทำให้คนเข้าใจผิด บางเรื่องเนี่ย
ถึงขนาดว่าเอ๊ะที่นายกจะทำเนี่ย มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ผมยกตัวอย่างง่าย นายกมีปัญหาเรื่องการสื่อสารจริงๆครับ
ต้องยอมรับว่าหนึ่งวิธีการพูดของนายกเนี่ย นายกพูดเร็ว
บางเรื่องนี่ถึงขนาดรัวตั้งใจฟัง ฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจ
ประติดประต่อไม่ถูก เพราะว่าการเรียบเรียง คำพูดของนายก
เรียบเรียงประโยคของนายก
ฟังเข้าใจยาก ถ้านักถ่ายทอดเขาบอกว่า
นายกเนี่ย ขาดศิลปะเรื่องการถ่ายทอด ไม่สามารถถ่ายทอดในเรื่องที่ตั้งใจให้คนเข้าใจง่ายๆ
สอง เวลาเปิดตัวเรื่องโครงการใหม่
มันจำเป็นจะต้องอธิบายให้คนเข้าใจหน่อย ถ้าพูดโพล่งๆออกมา
คนไม่เข้าใจ ก็เลยทำให้วิจารณ์กันต่างนานา
ถ้าจะยกตัวอย่าง นายกพูดวันก่อน
เรื่องว่าตอนนี้ชาวบ้านมีปัญหาเยอะ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
มีปัญหาเรื่องยากจน ฉะนั้นนายกก็อยากจะให้มีโครงการ
หนึ่งข้าราชการรับผิดชอบหนึ่งครัวเรือนยากจน นี่
แล้วกำหนดเอาคร่าวว่า ให้ข้าราชการหนึ่งคน
เข้าไปช่วยแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนให้กับประชาชนหนึ่งครัวเรือน
หนึ่งข้าราชการรับผิดชอบหนึ่งครัวเรือนยากจน
ข่าวนี้ออกมาโพร่งๆออกมาเนี่ย ไม่มีการอธิบาย ในขั้นตอนรายละเอียด
ไม่มีการอธิบายวิธีทำว่าจะทำยังไง รายละเอียดเป็นยังไงไม่รู้
มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกตั้งข้อสงสัยเยอะกันไปหมด
วิจารณ์กันว่าแล้วมันจะได้ผลเหรอ มันจะประสบความสำเร็จเหรอ
เพราะค่าราชการก็ไม่ใช่คนที่สันทัศน์เรื่องการทำธุรกิจ
ไม่ได้ทันทัศน์เชี่ยวชาญเรื่องแก้ปัญหาความยากจน
ไม่ใช่คนที่จะชำนาญเรื่องการวางแผนแก้ปัญหานี่ และที่สำคัญคือ
ข้าราชการก็ยังเอาตัวไม่ค่อยรอด เป็นหนี้กันอยู่ตั้งเยอะแยะเวลานี้
ข้าราชการที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดข้าราชการครู
ครูก็เป็นหนี้มหาศาลเป็นหนี้กันเกือบทุกครอบครัว ที่เป็นครู
หรือจะให้พึ่งตำรวจยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะตำรวจก็เป็นหนี้
เยอะแยะไปหมดอย่าคิดว่าตำรวจไม่เป็นหนี้นะครับ
แล้วถัดมาคำถามก็คือว่า ถ้าลงไปทำงานพวกนี้
รัฐบาลจะใช้กฎหมายฉบับไหน รองรับ เพราะถ้าไป ถามเขาในรายละเอียด
ว่า จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จะต้องรู้ข้อมูล
ข้อมูลหนี้สินของประชาชนเนี่ย เราไปละเมิดเขาได้ไหมครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่า หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
เนี่ยสุดท้ายนายกก็มาอธิบายอธิบายยังไง
ที่ท่านเห็นในจอ อธิบายว่า โครงการหนึ่งข้าราชการหนึ่งครัวเรือน
เป็นเพียงต้องการให้ข้าราชการไปรับฟังข้อมูลเพื่อแก้ปัญหา
เพื่อจะให้การทำงานสอดคล้องกับสภาพัฒน์ ไม่ได้เป็นการทำงานการเมืองอะไรทั้งสิ้น
นี่คนก็กลัวว่าจะส่งข้าราชการไป ไปช่วยนายก เรื่องการเมือง
นี่ก็มีคำอธิบายแบบนี้ ซึ่งอธิบายแล้วก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีครับ
ยังตอบโจทย์ไม่ได้อยู่ดีว่า จะใช้ข้าราชการ ไปช่วยยังไง
ไปแก้ยังไง ถัดมาเรื่องโครงการให้ทหารปลูกผักชี
ในช่วงเวลาที่ผักชีราคาแพง ท่านก็ตอบปัญหาเนี้ย
แล้วคนก็เข้าใจกันไปคนละทิศคนละทาง ว่าเอ๊ะ
แล้วให้ทหารไปปลูกผักชี แล้วมันจะมาทดแทนกับปริมาณผักชี
ที่อยู่ในท้องตลาด แล้วทำให้แก้ปัญหาผักชีราคาแพง
ได้เหรอ มันจะมาทดแทนกันยังไง วิพากษ์วิจารณ์กันไป
พูดกันไปพูดกันมา จนสุดท้ายเมื่อวานนี้
นายกก็ออกโรงชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกัน นายกชี้แจงว่ายังไงล่ะครับ
ก็แค่สั่งให้ทหารไปปลูกผักชี พูดไม่ครบถึงผักชนิดอื่น
ก็โดนแล้ว ทหารเขาปลูกไว้กินใครจะซื้อก็ได้ซื้อ
ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพง
ทหารปลูกไว้แจกด้วยซ้ำไป เขาปลูกอยู่แล้วในค่ายทหาร
ไม่ได้ว่าจะไปแข่งกับใคร แล้วถ้าใครลำบากก็ไปซื้อในค่ายทหาร
นี่คือคำอธิบายจากนายก เคลียร์ไหมล่ะครับ
ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจไม่ล่ะครับก็คิดเอาเอง
ถัดมา มีประเด็นเรื่องเมื่อสองสัปดาห์หรือสัปดาห์ที่แล้ว
เรื่อง สมาพันธ์รถบรรทุก เขาประกาศจะหยุดวิ่ง
ถ้าเขาต่อรองเรื่องราคา น้ำมันดีเซลให้ตรึงราคาไว้ที่ยี่สิบห้าบาทไม่ได้
เขาประกาศว่าจะหยุดวิ่งเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์
รถจะหายไปจาก การวิ่งขนส่งสินค้าเท่านั้นเท่านี้คัน และมันจะเดือดร้อน
นายกก็ไปพูดว่า จะให้รถทหารเนี่ยมาขนส่งสินค้าแทน
เอาล่ะสิ ถ้าไปพูดอย่างนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
หนึ่ง รถทหารนั่นก็รถที่กินภาษีจากประชาชนแล้วก็ต้องใช้น้ำมันเหมือนกัน
แล้วจะไปส่งไปขนให้ใครขนให้เอกชนหรือขนให้ภาครัฐ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับผมอ่านข้อวิจารณ์ของคุณพเด็จภูริปฏิภาณหรือพญาไม้
ท่านบอกว่าหน้าที่ของรัฐคือรับรู้ความเดือดร้อน
รับรู้ปัญหาและหาทางช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้เกิดจากการเหล่านั้นสามารถดำเนินการไปได้
เพื่อให้กิจการเหล่านั้นสามารถดำเนินการไปได้เพื่อเขาจะได้เสียภาษีให้รัฐ
รัฐบาลไม่พึงทำสงครามกับประชาชนของตนเอง หรือกิจการใดๆของประชาชน
เออ แล้วเป็นไงล่ะครับ สุดท้ายนายกก็ออกโรงตามแก้ ตามอธิบายอีกรอบนึง
ท่านว่ายังไงท่านบอกเรื่องรถขนส่ง ถ้ามันเดือดร้อนจริงๆ
ขาดแคลนสินค้าขนส่ง ก็มาขอทหาร ผมก็ต้องช่วย
ไม่ได้เปิดการขนส่งแข่งกับใคร ถ้ามันเดือดร้อนขึ้นมา
ไม่มีรถวิ่งเลยแล้วจะทำยังไง จะให้แบกกระสอบเดินกันเหรอ
ที่พูดก็ไม่ได้ต้องการให้เป็นอย่างนั้น แต่บางทีก็ถูกบิดเบือนเยอะไปหมด
นี่เห็นไหมครับสองสามเรื่องที่นายกออกมา
ตามแก้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดทั้งนั้น
ฉะนั้นทั้งสามเรื่องนี้ มันจะยังไงคอยดูเถอะ
สุดท้ายทั้งเรื่องโครงการให้ทหารปลูกผักชีทดแทนชดชีราคาแพง
โครงการเรื่องค่าราชการหนึ่งค่าราชการหนึ่งครอบครัว
ไปแก้ปัญหาเรื่องยากจนให้ จนกระทั่งเรื่อง
ใช้รถขนส่งสินค้าแทนรถบรรทุก ทั้งสามโครงการนี้ ไม่ได้ทำหรอกครับ
มันจะหายไปในอากาศหายไปเฉยๆแล้วสุดท้าย คนก็ไม่เข้าใจว่า
ที่นายกพูดเนี่ยจริงแล้วเป็นยังไง
นี่ก็ คือขีดเส้นใต้ที่จะวิเคราะห์ให้เห็นว่า สุดท้ายเนี่ย
ทำไมมันจึงเกิดเรื่องว่าคนไม่เข้าใจที่นายกพูด
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณ กอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะหลายคนฟังอาจารย์วิเคราะห์เนี่ย
แล้วก็พยักหน้าตามไปด้วยบอกว่าโอ้จริงเลย
สื่อสารกับคนทั้งประเทศมันต้องมีความชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง
อันนี้สำคัญ ถ้าอย่างนั้นท่านนายกต้องหยุดพูด
แล้วพูดให้ประชาชนเข้าใจ จะได้เข้าใจตรงกันว่าท่านหมายความว่าอย่างไรนะครับ อืม ค่ะ